วันนี้มาต่อกันที่สาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองครับ
เป็นช่วงที่คนไทยทั้งประเทศต้องคิดวิเคราะห์อย่างรอบครอบนะครับ
หลังจากที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.
มีมติให้ตั้งคำถามพ่วงไปพร้อมกันกับการทำประชามติ
ว่าจะรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
แต่ว่ามีหลายฝ่ายออกมาวิภาควิจารณ์ว่าแหมคำถามยาวเหยียดเกินไป
โดยเฉพาะกรกตบอกว่าต้องไปปรับปรุงคำถามใหม่
เปลี่ยนให้มันสั้นลงเข้าใจง่ายมากขึ้น
ให้ประชาชนเข้าใจถึงความหมายของคำถามนั้นนะครับ
แล้วก็มองเรื่องนี้อย่างไรติดตามพร้อมกันในตลบม่านการเมืองครับ
ก็รู้รู้อยู่แล้วว่าความต้องการของใคร
เมื่อต้องการแล้วไม่ต้องทำให้สำลิดผลให้ได้ ไม่ได้ ค่ะ
แบบนี้ก็ต้องเอาอีกแบบหนึ่ง
มันเป็นการทำประชามติที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาด

รมดาของประชามติเขาอยากจะรู้ว่าประชาชนคิดเห็นอะไรในเรื่องใด
ก็ถามกันตรงๆเอาไม่เอา ก็จบกัน
แต่คราวนี้กลายเป็นประชามติเหมือนสำล้อพ่วงข้าง
คือนอกจาก ถามประชาชนว่าจะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้ว
ยังมีคำถามพ่วงมาด้วย
แล้วก็เป็นเรื่องแปลกนะครับว่า คำถามที่พ่วงออกมาเนี่ย
มันไม่ค่อยกลมกลืนไปกับเรื่อง ที่ถามในแง่ไหน
ที่ว่าไม่กลมกลืนอาจจะค้านว่ากลมกลืนก็ได้
แต่ว่าผมมองว่าไม่กลมกลืนเพราะว่า ถามประชาชนว่า จะรับรัฐมนูลฉบับนี้หรือไม่
ประชาชนตอบ และถามว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่รับเนี่ยหรือไม่รับเนี่ยจะต้องแก้ไขหรือไม่
มันก็ดูเป็นเรื่องแปลกนะครับว่าถามในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกัน

ปีหรือหนึ่งปีหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
นี่การกระทำเช่นนี้มันถ้าว่ากันจริงแล้วเนี่ยนะครับ
เป็นการ ไม่ให้เกียรติแก่คุณมีชัยและ คณะกรรมการที่ร่างรัฐธรรมนูญออกมานะครับ
ว่ายังไม่เป็นที่พอใจแต่ทำอะไรไม่ได้ก็ออกไป
แล้วก็ ฉบับที่ไม่พอใจนั่นแหละแก้ไขให้พอใจ
คือเป็นยุทธวิธีหรือยุทธการที่ทำอะไรก็ได้ให้ได้สู่เป้าประสงค์ที่ต้องการ
ซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยนะครับ ถูกสามารถจะทำได้นะครับ
โดย นักกฎหมายน้อยใหญ่ทั้งหลายที่เห็นดีเห็นงามกันไปตั้งแต่สปท ตั้งแต่สนช.
ที่ลงมติกันเป็นฝักถั่วว่าให้ทำอย่างนี้แล้วก็
แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยในยุคของอำนาจพิเศษเนี่ยมันจะทำอะไรก็ได้
แต่มันควรจะทำอะไรให้มันแนบเนียน ให้มันสอดคล้องให้มันดูดีนะครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะประดิษฐ์ถ้อยคำใหม่ทางกกตเขาบอกแล้วเดี๋ยวจะ คุยกับอาจารย์วิษณุ
เพื่อจะประดิษฐ์คำใหม่ แต่ก็ให้ให้เป็นในลักษณะนี้ค่ะอาทรมันจะช่วยอะไรได้ไหม
แต่คงจะไม่ละทิ้งเป้าหมาย นะครับ คือให้สว สองร้อยห้าสิบ ซึ่งแต่งตั้งเนี่ย มีส่วนร่วม ลงม

นะครับ ผมขอใช้คำว่า สงกรานต์ รั่นกองรบ นะฮะ
และถ้าเราดูจากความเคลื่อนไหว ทั้งสอง พร้อมแล้ว
ทั้งคสชและทั้ง คุณทักษิณ โดยพรรคเพื่อไทย นะครับ
ก็มีรถน้ำดำหัว ก่อนหน้านั้นก็ยึดขันแดง ค่ะ
ตอนนี้ก็จะแจกโปสเตอร์ นะครับ อันนี้ชี้ชัดว่า
ทั้งฝ่าย ต่อต้านคสชเนี่ยทางคุณทักษิณเนี่ย
และพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาก็ยังคงดำรงเจตจำนงของเขา
ในความได้เปรียบ ในเวทีเลือกตั้ง ค่ะ อืม
เขาเคยบอกว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ชนะ นะฮะเพราะฉะนั้น
เขาก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อประคับประคองความได้เปรียบ
ในการเลือกตั้งไว้นะฮะขณะเดียวกันคสช ก็อ่านชัด
ก็รู้แล้วก็มีภารกิจที่จะต้องเปลี่ยนผ่านนะฮะ
ถึงมีเครื่องมือมีกลไกอะไรแต่ ตอนนี้เขาได้เปรียบคสชเนี่ย
นะเพราะว่าใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ อำนาจพิเศษอยู่ นะ
เราก็จะเห็น ผมขอมองตรงที่โฆษกรัฐบาลเนี่ย
พี่มะกันเนี่ยนะพี่มะกันโดยอ้างว่า นายกประยุทธ์ไม่สบายใจเนี่ย นะ
เขาให้พี่มะกันเขาให้จำกัดอำนาจทหาร ค่ะ
ทางนี้ก็โซ้ยกลับไปว่าชี้แจงหลายหนแล้ว
ทำไมพยายามไม่เข้าใจหรือ
แล้วก็มันผิดกฎหมายทั้งนั้นอะไรต่ออะไรเงี้ยนะ
ในอเมริกาเนี่ย ให้มีเสรีภาพทำผิดกฎหมาย เช่นนี้หรือ
ก็เรียกว่าสวนกลับไปพอสมควร
แล้วก็บอกให้พวกคนไทยเนี่ยที่ไปใช้เวทีประเทศอื่นเนี่ยนะ

แล้วทางฝ่ายคุณทักษิณก็ชัดเจนเช่นกันประชาชนละฮะ
จะทำยังไงดี ประชาชนประชาชนก็ มีหน้าที่นะครับค่ะ
ถ้ามองดูเนี่ยมันก็มองว่าที่สนชมีมติออกมาเนี่ย
ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสองต่อศูนย์เนี่ยนะครับ แบบเอกฉันท์ออกมาเลยนะฮะ
ให้ สวมีสิทธิ์เนี่ยนะครับ
ผมก็มองดูว่าก็คงจะเป็น ไปในแนวทางเดียวกันนะกับคสช.
นะครับเพราะคสชเองในตาม ร่างรัฐธรรมนูญ
ของอาจารย์มีชัยที่ผ่านมาเนี่ยมันคล้ายๆว่ามันยังขาดอยู่
มันยังไม่ครบองค์ประกอบนะครับ
เขาก็ต้อง ผลักดันอันนี้ขึ้นมา
ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหคนตั้งทั้งสภาเนี่ย

ออกมาให้แต้มมากมายอย่างนี้นะครับ
แล้วก็อำนาจของคอสชเนี่ยก็ในการ
แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีอะไรเนี่ยนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยก็คือว่าทาง
คณะ กรรมาธิการเนี่ยนะครับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยของอาจารย์มีชัยเองเนี่ย
เขาก็มองดูในการไอ้ร่างที่มีการแก้ไขอันนี้เนี่ยนะครับ
ที่จะให้มีการตั้งคำถามนี้ขึ้นมา
เขาก็มองดูบอกว่ามัน มันไม่ใช่เจตนารมณ์นะ
กรรมธิการร่างรัฐมนูลไม่ได้คิดว่าจะให้มีอย่างนี้
และไม่ต้องการให้มีแบบนี้ด้วยนะครับ
จึงไม่ได้เขียนเอาไว้ให้มันนั่นเลยตัดเอาไปเลยทั้งหมดเลยไม่เนี่ยเลย
เพราะเขามองดูรู้อยู่แล้วว่าถ้ามี คำถาม มีคำถามอันนี้ขึ้นมา
แล้วก็กลายเป็นว่า รัฐธรรมนูญก็ ยอมรับขึ้นมา
ต้องมีการแก้ไขให้สวเนี่ยเข้ามาร่วมในการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขามองถึงอนาคตว่า คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ในตอนนั้นน่ะถ้ามันจำเป็นเข้ามาเป็นเนี่ย คุณจะ

คสช.กันนั่นแล้วกรรมธิการก็แล้ว
ประชาธิปัตย์อาจจะแทงกั๊กบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็เห็นอยู่

ว่าคุณจะเอายังไง นี่คือคำตัดสิน
คุณจะชี้อนาคตของประเทศจะเอาแบบไหน
ทีนี้พรบประชามติออกมาแล้ว
เหลือแต่เพียงประกาศในราชกิจจานุเบกษา
มันจะทำให้โน้มน้าวคนได้ไม่เท่ากันไหมคะ?
เพราะกรทเองทางฝั่งรัฐบาลเองก็สามารถเต็มที่เชียร์ทาง ร่างร่างรัฐธรรมนูญได้เต็มที่
แต่ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งไม่เห็นด้วยก็ไม่สามารถที่จะรณรงค์หรืออะไรได้
จริงแล้วมันถ้าคนถ้าคนมัน คนมันเชียร์แล้วมันก็เชียร์อยู่แล้ว
คนที่ไม่เชียร์มันก็ มันก็ไม่เชียร์
เพียงแต่ว่าเขาก็ต้องหามาตรการที่จะ ไม่ให้ใช้ ไอ้พลัง
เพื่อไปโน้มน้าวชักจุงหรือหาวิธีอื่นใดเนี่ย
แม้แต่เรื่องขันแดง มันก็ยังมีข่าวบอกว่า นี่เป็นอะไรอะ
นี่เป็นขันเบื้องต้น
แล้วจะมี จะมีของแถมตามเดี๋ยวมา เป็นระลอกแต่ตอนนี้มีปฏิทิน
นี่คือ นี่คือทหารคอสชเขาคิดว่า นี่คือวิธีการละ ค่ะ อา
ที่ทำให้เขาต้องออกมาตรการแรง ค่ะ
คล้ายๆมัดจำไว้ก่อนขันเนี่ย เดี๋ยว อ่า
หรือไปคว่ำรัฐมนูลหรือได้อีก
ตรงนี้นี่มีการพูดกันนะ

คนที่มีอำนาจรัฐเขาก็ต้องหาวิธีป้องกัน ของเขาอยู่แล้ว
แต่เราว่าเราต้องย้อนไปอีกอันว่า ในเรื่อง ไอ้ไอ้ คำถามพ่วงเนี่ย
จริงแล้วเนี่ย ก่อนนั้นที่ข้อเสนอของ ให้กรรมาธิการ
ให้กรรมการร่างของอาจารย์มีชัยเนี่ย
เขาก็เสนอเต็มเต็มเต็มแม็กซ์อะ
แต่ว่าถ้าเรามองจริงๆโดยโดยที่คุณจะขับเคลื่อนห้าปีเนี่ย

คุณต้องถืออำนาจรัฐก็คือนายกรัฐมนตรี
แต่นี่ว่าเมื่อมาถึงมันอาจจะไม่รู้นะ
มันอาจจะมองได้สองแง่สองแง่
คืออาจารย์มีชัยก็เห็นว่าก็ทำให้แล้วไง
ว่า ถ้า มัน ขั้นแรกไม่ผ่านเนี่ย ก็ให้สวเข้ามา ร่วม ระดับหนึ่ง ค่ะ อ่า

คอสชคงคิดแล้ว เอางี้ดีกว่า

แสดงว่าคอสชไม่มั่นใจ

แต่นี้ในเมื่อความต้องการมันเป็นอย่างนี้
แล้วคิดว่าคงมีการล็อบบี้ในสปทหรือสปช.

ว่า ถามว่าคงจะคุยกันว่าถ้ามันอย่างนี้เสี่ยงหรือเปล่า

แล้วก็ไอ้พวกสปทสนชเนี่ย
เขานั่งเรือแป๊ะใช่ไหม

คุณก็ต้องไปทำงานคุณต้องจ่ายค่าเรือ

พอขึ้นเรือปุ๊บสองร้อยห้าสิบเก้าอี้เดิมพันแล้ว
แต่นี่ใครมันก็โชว์กัน บางคนก็โชว์ได้จนน่าเกลียด

ทำให้ไอ้พวกที่มันไม่เห็นด้วยเลยมันจะมากขึ้น
มันก็เหมือนนักการเมืองสมัยหนึ่ง

นี่คือนิสัยถาวรของ การเมือง ไม่ว่า จะเป็นนัก การเมืองอาชีพหรือนักการเมืองค่ะไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็มีทั้งนั้นเลย
ที่อ้างว่าเป็นสมัครเล่นแล้วเข้ามาทำ
พอเสพเข้าไปแล้วก็ต้องหาวิธีการเช่นนี้
ผมอยากจะชี้ไปถึงประเด็นในการที่
แล้วก็ถามกันตรงๆโดยไม่ต้องใช้สมอง

จริงแล้วเนี่ยนะฮะ มันน่าจะ ตั้งคำถามที่เหมาะกว่าที่ผมชมกกตนะครับ
กกตซึ่งเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติเนี่ย
ก็ตีเรื่องคืนไปว่าต้องตั้งคำถามให้ง่ายแก่การเข้าใจ
เพราะคำถามอันนี้ดูดีแล้วที่ออกมาจากสภานิติบัญญัติเป็นคำถามลวง
เป็นคำถามหลอกให้คนสับสนเข้าใจผิด
ที่ถามว่าให้รัฐสภาลงมติเรื่องนายกดีหรือไม่
คนส่วนใหญ่เขาไม่สามารถจะ มานั่งคิดหรือแยกแยะว่ารัฐสภาคืออะไร
สสสภาผู้แทนและวุฒิสภา
สองสภารวมกันเป็นหนึ่งรัฐสภา
ก็คิดผสมปนเปย์ว่าก็ดีแล้วนี่

ก็ดีแล้วนี่แต่นั่นแหละไอ้คำว่าดีแล้วนี่ก็คือของแถมนี่
สวก็คืบคลานเข้าไปมีสิทธิ์มีเสียงด้วยผมว่า

จะให้สวมีสิทธิ์ร่วมโหวตนายกด้วยหรือไม่

กับคำว่าให้รัฐสภาเลือกนายกหรือไม่เนี่ย

แล้วคนที่จะโหวตขึ้นมาอีกเอ๊ะอย่างนี้
หลอกลวงนี่ให้ประชาชนมา

เพราะไอ้การออกมาแบบที่ว่าเนี่ย
ถ้าไม่ชัดเนี่ยนะคำกวมคำกวมเนี่ย

เพราะว่ามติของสนชเขาก็

ตามรัฐธรรมนูล

ชักกลัวๆอยู่เหมือนกัน ถ้าหากว่าเราไม่ทักเนี่ยนะ แล้วเผลอไปก็ ค่ะ อ่า

แต่เอางี้เอางี้ผมก็มองเฉพาะหน้านะ

ซึ่งปล่อยให้เลือกตั้งแล้วเนี่ยจะต้องไปเจออะไรบ้าง
ข้ามช็อตไว้แล้ว ไอ้การที่ก่อนจะไปลงประชามติ หรือลงประชามติแล้วก่อนเลือกตั้งเนี่ย นะครับ สถานการณ์บ้านเมืองการปะทะกันการเผชิญหน้ากันตรงนี้เนี่ย อ่าฮะ ค่ะ

ผมว่าตรงนี้เนี่ยน่าติดตามมากกว่า